ไม่เบกไม่เบกด้วยนะ

งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ไม่เบรกไม่เบรกด้วยนะ ไม่เบรกเอาให้เต็มที่ ไม่เบรก

ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน

มีหน้านี่ยังไหลมาถึงนี่เลยใช่ไหมคะ
อารมณ์แบบนี้นะครับต้องงัดทั้งงัดตลอดเวลา
งัดอะไรคะพี่ คืองัดอารมณ์พายงัดพาย
คืองับแบบนี้มาหลายอย่าง

สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ อารมณ์แบบนี้นะครับ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐวันจันทร์นะครับ เด็ดไม่เด็ดยังไงนะครับ เมื่อสักครู่ผมเต้นสตาร์สตาร์โอ้ยหายใจไม่ออกไม่ทัน เต้นสบายสบายแต่เด็กเต้นดีกว่าผมอีก เต้นแบบไหน
แดนไปเลยน้องพร้อมเพียงกันไปเลย
ดูขาครับดูขาแม่สเต็ปท่วงท่า
มือก็สัมพันธ์เห็นแล้วเข้ากันมากเลยล่ะครับ
เด็กผู้ชายล้วนแบบนี้ลงตัวจริง
นี่คือการทำโทษลูกศิษย์จากคุณครูที่มีไอเดียสร้างสรรค์ครับ
เมื่อเด็กส่งงานช้าเป็นวินาทีสุดท้าย
ครูเลยบอกว่าถ้าวิ่งตามทันถึงจะได้ส่งงาน
งานนี้เลยออกแรงกันหน่อยครับ
โบราณว่ามือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำ
นั่นคือไม่ช่วยแล้วยังเกะกะ
แต่รายนี้ครับน้องหมาบอกว่า
เจ้านายพายไปส่วนผมก็ช่วยให้เรือขับเคลื่อนต่อไปได้เต็มที่เลยครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือวิธีการเจาะบ่อบาดานแบบสมัยโบราณในประเทศอินเดียครับ
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะครับใช้แรงคนเจาะเจาะเจาะเจาะ
ค่อยเห็นน้ำครับเมื่อไม่มีน้ำ
คนก็ใช้วิธีการหาน้ำใต้ดินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ
ที่หาน้ำมาใช้แรงคนเท่านั้นแรงคน เจาะเจาะเจาะ อ่า วิธี
แล้วก็เจอตาน้ำน้ำไหลออกจากท่อ แล้วก็พร้อมหย่อนท่อลงไป
สุดยอดจริงครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ